คุณผู้ชมครับโควิดรอบนี้หนักจริงๆหนักจริงๆ
หลายคนต้องขายสมบัติเพื่อนำเงินมาหล่อเลี้ยงครอบครัวแล้ว ครับ
อย่างครอบครัวนี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เธอได้รับผลกระทบจากการประกาศ โรคโควิด สิบเก้า ที่มันระบาด
ประกาศขายทัพพีเงินนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น
เป็นมรดกชิ้นสุดท้าย ที่เหลืออยู่นะฮะเธอจะเอาเงินจากการขายทัพพีเนี้ย
มันเป็นค่าข้าวต่อชีวิตครอบครัวของเธอ มาดูทัพพีเงินอันนี้นะครับ
เธอโพสต์ขายในราคาสองพันบาทระบุว่า เจ้าโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
พิษโควิดสิบเก้าไม่มีเงินใช้ขายจนหมดบ้านแล้ว
เข้าเรื่องขายทัพพีเงินชิ้นนี้ สองพัน ค่ะ ผมอ่านตามโพสต์เขานะ
สนใจทักมาได้นะคะถ้าอยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์
นัดรับได้ที่ขนส่งสะยาวหรือจะส่งปรายศนีย์ก็ส่งค่ะ
ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ
คนขายคือนางสาวสุกัญญารักชาติอายุสามสิบหกปีครับ
เป็นชาวบ้านตะบนเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของเธอนะครับพบว่าเป็นเพลิงพักขนาดสามคูณสามเมตร
คุณผู้ชมดูข้างหลังสินะฮะนี่คือทัพพีที่เธอจะขาย
บ้านเธอเพลิงพักเธอหลังคามุงสังกษีครับห้องน้ำไม่มีหลังคา
ปลูกในที่ดินคนอื่น ซึ่งด้านหน้าของที่ดินมีประกาศขายเอาไว้ด้วย
ส่วนรอบบ้านนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเต็มไปด้วยของเก่าฮะ
ตีตาในตรงไหนนะ ทัพพีนะอันนี้เป็นเป็นของ ตรงนี้ค่ะ เป็นของของแม่ค่ะ
แล้วแกไม่มีเงินกินไงคะแล้วก็มีอาชีพเก็บของเก่า
แล้วอันนี้มันมีตั้งนานแล้วค่ะ ก็เลยที่จริงไม่อยากขายอะค่ะ
แต่ก็ต้องขายเพราะว่าเราไม่มีกินแล้วค่ะแต่ก่อนถ้าตอนโควิดรอบ๒
ยังมียังมีเขาแจกข้าวอะค่ะแต่ตอนนี้เขาไม่มีแจกไม่มีอะไรเลย
ก็เลยต้องขายเพราะว่าเงินเก็บก็ไม่มีแล้วเพราะตอนแรกมีเงินเก็บอยู่สองพัน
แล้วใช้แบบเราเจียดใช้มาจนไม่มีเก็บแล้ว
ชีวิตเธอเป็นยังไงล่ะสุกัญญาเนี่ยคุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะ ครับ
เธอรับจ้างล้างจานอยู่ที่ร้านอาหารครับได้ละวันละสองร้อย
ตกงานสิครับโควิดรอบนี้เมื่อวันที่แปดเมษายน
เงินที่เก็บออมไว้โอ้โหทำงานวันละสองร้อยเก็บเงินได้ด้วยเก่งจริงๆ
ก็นำมาซื้อข้าวเลี้ยงลูกชายสองคนที่อยู่ในวัยเรียนคนโตจะขึ้นม
คนเล็กจะขึ้นปห้านะครับแต่ตอนนี้เธอบอกเธอเหลือเงินติดตัวแค่ห้าร้อยบาท
ค่าน้ำค่าไฟที่ติดเอาไว้ก็ไม่พอจ่ายครับข้าวสารก็จะหมด
ต้องหาทางละดิ้นเฮือกสุดท้ายขายทัพพีเงินอันนี้
ที่เป็นมรดกตกทอดจากยายจากแม่มานะครับอายุมันกว่าสี่สิบปีทีเดียวนะอันนี้นะฮะ
คือตอนแรกเนี่ยสุกัญญาเขาต้องเก็บของเก่ามาล้างมาซ่อม
แล้วเอาไปขายที่ตลาดแบบตลาดวันเสาร์อะไรแบบนี้แต่ขายยากนะฮะ
ส่วนลูกชายคนโตก็พยายามนะนะฮะจะขึ้นมห้าเนี่ย
แต่ก็ช่วยแม่หาเงินไปรับจ้างทาสีบ้างออกเหล็กบ้างได้เงินมาวันละ
สุดครับ นะฮะอบต เสดียงนำน้ำดื่มปลากระป๋องนมกล่องข้าวสาร

นางสาวสุกัญญากับครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อกี้ก๊อฟหันมาถามผมตอนปิดเบรก
ถามว่าพี่เขาขายไปหรือยังก๊อฟอยากจะช่วยอยากจะซื้อใช่ไหม

แม่ท่านนายกอบตตัดหน้าก๊อฟไปซะแล้ว

ท่านประทินนาคสำรานครับนายกอบตเสดียงนะครับ
ซื้อไปในราคา สองพัน บาทตามราคาที่เธอขายนั่นแหละ
แล้วก็พี่สุกัญญาก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ช่วยเหลือนะ
ที่ต้องมาโพสต์ขายเพราะว่าเดือดร้อนกันจริง
ก็อยากให้มีตู้ปันสุกช่วยคนยากคนจน
เหมือนระบาดรอบแรกที่ผ่านมาครับ